แล้วเขาก็พอดีผมก็จะมานั่งตอนเช้าๆตรงหน้าน้ำตกนะฮะเขาก็มาถึงเขาก็เขาก็บอกว่าพี่ เออเวรกรรมมันตามเขาแล้ว คือก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาเป็นเขาป่วยนะเขาบอกว่าเวรกรรมมันตามมันตามทันแล้ว บอกเรื่องอะไรเขาบอกว่า เขาเราเขาก็ร้องไห้เราก็บอกว่าเฮ้ยไปนอนไป เราก็ไล่ไปนอนบอกว่าไปนอนได้เพราะว่า ไม่มีอะไรหรอก เอ่อนับแต่วันนี้ก็คือทำความดี ถูกไหม

คือไม่ได้มีหรอกครับเพราะว่าตลอดเวลาแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้คำว่า เข้ามาแล้วก็มานั่งแล้วขอโทษเนี่ยบ่อยมาก คือขอโทษเพราะว่าพี่ผมขอโทษพี่น้องขอโทษนะเนี่ยเยอะมาก ที่ขอโทษเพราะว่าเฮ้ยทำผิดอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วก็จะขอโทษแล้วมึงบอกว่าเฮ้ยปีหน้าเนี่ยจากสิบครั้งเนี่ยมึงลดเหลือ

กับผม ผมรู้ว่าผมจะขังมันยังไง ถูกไหมฮะผมจะเอาล้อมกรอบมันไว้ยังไง แล้วเชื่อเถอะว่ามันถ้าถึงมันเชื่องไม่เชื่องเนี่ยเราก็เอาพิษมันออก ถูกไหมฮะเอาพิษมันออก ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่อยู่ในโลกนี้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครอยากโดนด่า แต่ทางโซเชียลเนี่ยเราโดนด่าแค่สองสามข้อความในการโพสต์เนี่ยเรายังแบบ

คือคือคือเรื่องราวประวัติศาสตร์เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ปกติแล้วซึ่ง
เมื่อสิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วเรายังมองว่า
ไอ้คนนี้มัน น่าด่า ใช่ไหม

วันนี้ผมกล้าพูด
ก็พูดได้อย่างอย่างเต็มปาก
ว่า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของในองค์กรเราทั้งหมดเนี่ย

ทั้ง สี่ห้า จังหวัดที่เราทำธุรกิจอยู่

เขามีความไว้อาลัยกับพี่นาธานน้องนาธาน

แต่ว่าก็อาจจะมีช่วงเวลาที่น้อยไปนิดนึงที่ทำความดีด้วย
ได้ตอบแทนสังคมเนี้ย ได้น้อยไปนิดนึง
ตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้ห่วงแล้วเพราะว่าปกติก็ห่วงเขา
บางทีก็อยู่เขาก็อยู่ที่อยู่ที่ที่ทำงานเขาก็อยู่
บางทีเราก็ไปไปที่ไหนไกลๆหลายวันอะไรพวกเนี้ย
ซึ่งส่วนใหญ่ปกติก็จะไปด้วยกันตลอด ส่วนใหญ่นะ
เจ็ดแปดปีเมื่อกี้ก็คุยกับแฟนก็เออใจหายเหมือนกัน
เพราะแต่ละปีเขาโทรศัพท์ไม่ไม่ติดที่เราก็จะโทรที่ที่นาธาน

อะไรก็ได้อะไรที่เลวที่สุดในชีวิตดีที่สุดในชีวิตก็ได้
คือยูพูดมาเลย คือรับได้
รับได้ ใช่ไหมแต่จริงๆต้องให้โอกาสคน
แสดงว่าพี่กับพี่เลยว่าเลือกการให้โอกาสมากกว่าการที่จะปล่อยทิ้งเขามากกว่า
แล้วถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งแล้วก็ให้เขาไปอยู่ในสังคมผมว่าก็อันตรายนะ
ถูกไหมคือไม่ได้ไม่ได้เคสของนาธานโอมานะผมคิดว่าทุกเคสอะ
ผมคิดว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งคือคนที่เป็นคนดีมากในสังคมเรามันเยอะ
ใช่ไหมเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์มันเป็นคนดีใช่ไหม อีกนิดเดียวที่มันไม่มันมีคนไม่ดีเนี่ย
ขอให้คนดีๆสักคนหนึ่งไปคีปเขาไว้ ถูกไหม คือไป
ไปไปคุยกับเขาแล้วก็ไปดูแลเขาดิว่าเขามีปัญหาอะไรนะ
ผมคิดว่ามันจะทำให้สังคมมันดีร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับในความคิดผมนะส่วนตัวนะครับ